รอบนี้นะฮะพี่บอลเคยพาน้องอะไรสักน้องหนึ่งเนี่ยคล้ายๆน้องโซดาเนี่ยได้ไปถึงแปดแสน นะตอน นั้นน่ะเออ ครับผมมันเกินอะ
ไม่คือเขาเอาส่วนตัวเขาโอนให้เขาชอบมากไง ตอนนี้ผมคง ผมคงชอบใครไม่ได้นอกจากโซดาครับ
งั้นต้องฝากไว้กับพี่บอลเลยนะ ยิ่งเรื่องของกีฬานะพี่บอลนะ
เอาไม่รู้กันต้องลองดูมั่นใจในพี่บอลนะ อ่า ค่ะมั่นใจมากเลยค่ะ
งั้นไปลุยเลยนะพร้อมแล้วมากันเลยทางด้านนี้นี่นะฮะค่ะ
แน่นอนนะฮะในรอบนี้เรามีพีระมิดทั้งหมด แปด ขั้นด้วยกันนะครับ
แต่ละขั้นนะฮะมูลค่าก็จะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเลยนะฮะสิ่ง สำคัญนะฮะ ค่ะ
พี่ตุ๋ยก็ได้ อ่า มา อ่ามา
อาตุยขอคำถามหน่อยคำถาม สวัสดีค่ะอาตุ๋ยเองนะคะ
อ่าก็มีคำถามนะคะจะมาถามว่า
ครั้งหนึ่งในอดีตกาลนะคะอาได้เคยจัดรายการกับอาไก่สมพล
ปิยพงศ์สิริ อ๋อถามนามสกุลอาไก่ไปแล้ว
ใช่ไหมคะ อยากจะถามว่า รายการวิทยุที่อาตุ๋ยและอาไก่จัดด้วยกัน

นี่เป็นที่มาของอาไก่อาตุ๋ยไง

ไก่คุยตุยเขี่ยจ้า ไก่คุยแล้วฉันก็เขี่ย

ผ่านขั้นที่หนึ่งไปแล้วนะครับ

คุณจักรพันธ์นี่เป็นนักฟุตบอลนะฮะ

ก็เป็นนักวอลเลย์บอลทีม ชาติ วอลเลย์บอล

อย่าบอกนะว่าถามว่าสามีชื่อจริงชื่ออะไรอะ
พี่ตั๊กไหม อ่านะฮะ พี่ตั๊กแล้วกัน

สวัสดีค่ะ ตั๊กสิริพรอยู่ยอดนะคะ
วันนี้ตั๊กก็มีคำถามมาถามทุกท่านนะคะ
เราจะรู้จักกันนะคะในเมืองสองแคว
เมืองสองแควเนี่ยทุกคนก็จะคิดว่าเอ้ย
อ่าจังหวัดพิษณุโลก

แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเมืองสี่แควล่ะ
คือจังหวัดอะไร?

เมืองสี่แควร์คือจังหวัดใดนะครับ

ถ้ามั่นใจถ้ามั่นใจมากเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์
ก็เก็บดาวเอาไว้ไปสู้ในข้อสูง

ค่ะ ขอตอบนครสวรรค์แล้วก็เอาดาวไว้เลือกกาญจนบุรีด้วยค่ะ

ตอบว่าจังหวัดนครสวรรค์

เมืองสี่แควคือเมืองจังหวัดใดครับ

ก็คือจังหวัด นครสวรรค์นะบ้านดิฉันเอง
อุ้ยใครตอบไม่ได้ก็ไม่รู้ช่วยไงแล้วนะ
ไม่เป็นไรนะฮะดาวยังเหลือถึงสองดวงแล้วตอนนี้ได้หนึ่งหมื่นห้าพันบาทด้วยค่ะค่ะ

หนูตั้งไว้เท่าไหร่ หมื่น
ห้า ในเมื่อเราตั้งใจไว้แล้ว เชื่อพี่กำขี้ดีกว่าคำตด ถูกไหม ก็ว่างั้นแหละใช่ใช่ งั้นหนูขอหยุดดีกว่าค่ะ ใช่ค่ะหยุดค่ะ หยุดไหมครับ
เลือกหยุดแล้วนะครับ งั้นอยู่ตรงนี้เท่ากับว่าน้องโซดาได้ไป หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท โอเคมาตรงนี้นะครับนี่นะฮะแล้ววันนี้นะฮะขอขอบคุณนะฮะผู้ช่วยของเราครับคุณ
เชิญยิ้มขอบคุณนะครับ พบ

จันทร์หน้ากับ Who's Asking Thailand ปุจฉามหาชนวันนี้ลาไปก่อน
สวัสดีครับ สวัสดีครับ นี่คือช่วงเวลาของ Who's Hacking Thailand ผู้
ชามมหาชน บอลนี่เวลาเล่นตลกเล่นลิเกก็ต้อง
แฟนคลับเลย เขาหันมาถามผมเลย ซื้อได้ไหม เพราะว่าเพราะว่า ถามว่า
นักร้องนำชื่อแหลมเหรอ หมอผมถามจริง แกรู้จักใครมั่งเนี่ย